หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าวเป็นภาพของนายกเหงาเหงา ค่ะ

ณวันนี้นะคะมีภาพใหม่ของนายกดูคึกคลื้นมากขึ้นนะคะ
ดูมีกำลังวางชามากขึ้นโดยเฉพาะหลังจากช่วงปิดการประชุม
ใกล้จะปิดการประชุมนายกบอกว่าไม่ยอมแพ้แน่นอน
และแถมเปิดเพลงให้ฟังด้วย
อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้
นายกเปิดเพลงยังไงแล้วท่าทีสีหน้านายกเป็นยังไงดู

นักข่าวไปถามเรื่องของความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ

เหนื่อยเศร้าอะไรอย่างนี้นะฮะ

นี่อารมณ์สุนทรีไงมีดนตรีในหัวใจ

แต่ละวันมันก็ต้องเปลี่ยนไปอารมณ์คนเปลี่ยนได้

ขออย่ายอมแพ้ของคุณอ้อมสุนิสาสุขบุญสัง

อ้าวเพลงนี้เปิดจากมือถือด้วยนะคะ

ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วพูดด้วยนะพูดในที่ประชุมค่ะ

ไม่ได้ต้องการจะบอกไปถึงใครที่ออกไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า

ไม่สามารถตีความได้ว่าพูดถึงเรื่องอะไร

แต่นายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธนะคะ

ก็คือไม่ได้ตอบคำถามตรงนะคะ
อ้าวทีนี้หลังจากที่

เผยแพร่ออกไป แม่ลีน่า ถามก่อนแม่ลีน่านี่สุนทรีเหมือนนายกเมื่อกี้ไหมคะ อันนี้ใคร
อ่าแล้วแต่คนจะมอง แล้วแต่คนจะมองนะคะ คุณลีน่าจังไลฟ์เฟซบุ๊กผ่านเพจข่าวโหดเออ
ชอบชื่อเพจนะคะฟาดกลับนายกเลยหลังจากที่บอกว่าไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เนี่ย
คุณลีน่าเนี่ยพูดว่านายกไม่ยอมแพ้ แต่คนไทยกำลังจะตายหมดแล้ว
แล้วพูดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากคำนี้เอาฟังค่ะ

ใครอยากฟังเต็มแต่ไม่เซ็นเซอร์ไปฟังในเพจคุณลีน่านะเราต้องเซ็นเซอร์นะ
แต่บอกก่อนนะว่าข่าวโหดข่าวโหด ก็โหดไม่แพ้กัน
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งแหละค่ะ คนไทย